เรื่องของอุปกรณ์นะครับที่เป็นนวัตกรรมใหม่ในการที่จะนำมาช่วยนะครับพัฒนาวงการกีฬาแน่นอนครับราคามันแพงนะครับแต่ละแบบก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปแต่ว่าล่าสุดนะครับมีการคิดค้นอุปกรณ์ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะทำให้นักกีฬานั้นสามารถใช้อุปกรณ์ในราคาถูกด้วยแล้วก็ประหยัดงบประมาณชาตินะครับติดตามได้จากรายงานของคุณชู
ประดิษฐ์และนวัตกรรมต่างที่ปรากฏในงาน
ที่สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษาจัดขึ้น
เพื่อแสดงผลงานสิ่งประดิษฐ์ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา
สร้างสรรค์ด้วยฝีมือคนไทยจนชนะการประกวด
ที่สำคัญยังสามารถนำไปต่อยอดในเชิงวิชาการ

และต้องการสร้างแนวความคิดลักษณะนี้ให้กับคนไทย
เราก็ต้องการที่จะพัฒนาเรื่องของคน

คิดที่จะสร้างอุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างในการออกกำลังกาย

อันที่สองก็คือเรื่องของการพัฒนาเครื่องมือและอุปกรณ์ต่าง
ที่เราต้องการจะต่อยอดจากที่เราทำอยู่
อยู่แล้วเนี่ยให้มีการ มีสมรรถภาพมีสมรรถนะที่ดีขึ้น
และสุดท้ายก็คือเราเน้นเรื่องของเชิงพาณิชย์
เมื่อทุกคนคิดเครื่องมือที่ทันสมัย

เราก็ไม่จำเป็นต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศ

ผู้อำนวยการสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬากรมพละศึกษายอมรับว่า
ปัจจุบันการนำเข้าอุปกรณ์ออกกำลังกาย
นั้นมีราคาสูงทำให้กรมภาระศึกษา
หันมาให้ความสำคัญกับโครงการนี้
เพราะถือเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนไทย
ประชันความสามารถในการสร้างเครื่องออกกำลังกาย
ในรูปแบบต่างตามไอเดียที่ต้องการ
โครงการในวันนี้มันต่อโยงมาจากเมื่อสิบปีที่แล้ว
ที่เราทำเรื่องของการประกวดนวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา
เพื่อที่จะลดภาวะการนำเข้าอุปกรณ์จากต่างประเทศมาในเมืองไทย
แต่ว่าปีนี้เรามองว่าสิบปีที่ผ่านมา
เราน่าจะเอาผลงานที่ได้รางวัลมาแล้วเนี่ย
มาทำไงที่จะมาโชว์แล้วก็เชิญผู้เชี่ยวชาญมา
เพื่อที่จะต่อยอดสู่การค้าได้หรือถ้าไม่ถึงการค้าก็สามารถที่จะต่อยอดชิ้นงานนี้
ไปสู่ด้านวิชาการหรือว่าพัฒนาให้ดีขึ้น
มีโครงการนี้เราเปิดโอกาสให้นักศึกษาในคณะเลย
แชร์กันมาเลยว่าแต่ละคนต่างมีความคิดเห็นอย่างไร
เด็กสมัยนี้ครับเราไปปิดกรอบไม่ได้เขามีไอเดียต่างมากมาย
บางทีเขาอยากรู้ว่านักกีฬาคนนี้เล่นแบบไหน
มีเสื้อผ้าอะไรที่ทำให้เล่นได้ดีมากขึ้นไหม
เขาจะแชร์ไอเดียมาที่เราเราแค่มาขมวดปม
หรือว่าตบให้เข้าลูกเข้ารอยแล้วก็นำโปรเจกต์นี้มาพัฒนาต่อยอด
การจัดแสดงผลงานสิ่งประดิษฐ์ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาในครั้งนี้
เป็นหนึ่งในการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ให้กับบรรดานักประดิษฐ์ของไทย
ผลิตชิ้นงานดีออกสู่อุตสาหกรรมโลกก็เป็นได้

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน